มาดูการพิพากษาคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพัน

ตอนที่เป็นข่าวเนี่ยโอ้โห เป็นเรื่องแห่งความโหดเยี่ยมเลยในช่วงนั้น
มีกลุ่มวัยรุ่นนะรวมแล้วสิบสี่คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยเนี่ย
บุกเข้าไปในหอพักแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ในพื้นที่ตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
คือหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขามีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะสิบสี่คนเนี่ย
มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหญิงสาวแฟนเก่าแฟนใหม่เนี่ย
กับเพื่อนของผู้ตายที่อยู่หอพักแห่งนี้
ตั้งใจว่าจะมาเอาเรื่องคนที่เป็นโจทย์เป็นคู่กรณีกัน
ปรากฏว่าขึ้นมาถึงห้องนี้ คู่กรณีไม่อยู่นะ อยู่แต่เพื่อนเขา
ก็ไปทำร้ายเพื่อนเขาอะค่ะทุกคนที่อยู่ในห้อง
คนที่เสียชีวิตคือเขานอนอยู่ด้วยนะคะ นอนหลับอยู่อะถูกต้อง
ตายไปหนึ่งบาดเจ็บสาหัสอีกสองคนนะถูกทำร้ายไปเนี่ยนะ
คือคนที่เสียชีวิตก็คือน้องปอนนะนายธิรพงศ์ทิติฐานอายุยี่สิบสี่ปี
นักศึกษาชั้นปีสี่ของมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรีนะฮะ
ถูกคนร้ายที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายเนี่ยใช้ไขควงปลายแหลม
แทงเข้าที่ขมับด้านขวา ทะลุผ่านศีรษะเนี่ยฮะ
คือทะลุผ่านศีรษะเข้าไปถึงเนื้อสมองอะ อืมแล้วก็แล้วก็ตายอะค่ะ
ส่วนเพื่อนอีกสองคนที่อยู่ในห้องก็โดนฟันไปที่แขนโดนฟันหน้าอย่างนี้ค่ะ
แล้วมากันสิบสามสิบสี่คนแต่ว่า ผู้ต้องหาคนสำคัญเลยเนี่ยมีอยู่สองคนด้วยกัน
คนหนึ่งคือนายกรกนกหรือนายอาร์ตวรรณยสาธิตนะ
อีกคนนึงก็คือนายเดชาธร หรือในไบร์ท มูลมณีนะ
คือนายเดชาธรเนี่ยเป็นลูกของตำรวจด้วย แล้วก็เป็นเนี่ยเลยคนต้นเรื่องเลย ใช่ค่ะ
คือนายเดชาธรเนี่ย เขามีปัญหาเรื่อง หญิงสาวที่เป็นแฟนกับเพื่อนของผู้ตาย
ที่เขาจะมาหาแล้วไม่เจอ เหมือนเป็นแฟนเก่ากันกลับไปคบกันอะไรแบบเนี้ย
เป็นแฟนเก่าแฟนใหม่มาคบนายเดชาธรแล้วยังพูดถึงแฟนเก่าแล้วหึงหวงอะไรอย่างนี้
ยกพวกมาเลยไม่เจอเขาแต่ว่าเล่นเพื่อนเขาซะทั้งตายทั้งเจ็บสาหัส
วันนี้สารอาญานัดฟังคำพิพากษาในคดีนี้นะครับ
เป็นคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับ ซึ่งศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วนะครับ
สาร ได้พิเคราะห์พยานหลักฐานในคดีที่จำเลยทั้งหมดร่วมกันทำร้ายร่างกาย
นายธีรพลนายธีรพงศ์หรือว่าน้องปอนนะฮะจนเสียชีวิตกับเพื่อนอีกสามคนบาดเจ็บสาหัสนะ
โดยในวันนี้มีแค่นายเดชาธรนะฮะจำเลยที่สองคนเดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัว
ก็เลยถูกควบคุมตัวมาจากเรือนจำที่เหลือได้ประกันตัวก็มาที่ศาล
พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วนะครับเห็นว่ามีประจักษ์พยานที่อยู่ในห้องเกิดเหตุ
หอพักและผู้บาดเจ็บรวมทั้งกล้องวงจรปิดหน้าหอพัก
สถานที่ตามเส้นทางรถยนต์พวกจำเลยขับผ่าน
และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เบิกความสอดคล้องกันว่า
จำเลยที่หนึ่งถึงสิบสามความจริงมีสิบสี่คน
จำเลยที่หนึ่งถึงสิบสามร่วมกันบุกรุกเข้าไปในห้องผู้ตายและรุมทำร้าย
โดยจำเลยที่หนึ่งก็คือนายกรกนก ได้ล็อกคอผู้ตาย
แล้วจำเลยก็ใช้ไขควงแทงขมับผู้ตาย
ในเวลาต่อมา ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตนายกรกนกหรือนายอาร์ต
เป็นการพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตสถานเดียวฐานฆ่าผู้อื่น
ส่วนจำเลยที่สองนายเดชาธร ให้จำคุกยี่สิบห้าปีหกเดือน
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นแล้วก็บุกรุกเพราะว่านายเดชาธรเนี่ย
เข้าไปทำร้ายร่างกายเขาตอนที่ผู้เสียชีวิตเขาถูกล็อกอยู่นะ
ส่วนจำเลยคนอื่นนะครับสารก็มีคำพิพากษา
ในการลงโทษก็ลดหลั่นกันไปนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยสารพิพากษาในครั้งนี้นะครับมีทั้งหมดสิบสี่คน
คนนึงเนี่ยถูกยกฟ้องนะฮะเพราะว่าจากหลักฐานเนี่ยชัดว่าอยู่ที่รถไม่ได้ขึ้นไปบนห้อง
ส่วนที่เหลือนะครับก็มีพิพากษาจำคุกทั้งคนละ๑ปีฐานบุกรุก
แล้วก็ใช้กำลังประทุษร้าย มีคนละ สิบเอ็ด ปีก็มีฐานบุกรุกเคหสถาน
ในเวลากลางคืนร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายนะครับ
แล้วก็ยังมีอยู่คนหนึ่งนะครับที่มีคดีเก่าเดิมอยู่ด้วย
ก็ต้องถูกบวกโทษเพิ่มไปด้วยมีจำเลยที่ถูกจำคุกคนละสิบปีหกเดือนด้วย
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะฮะแล้วก็ยังให้ชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับเจ้าของหอพักที่เกิดเหตุเป็นเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
ทั้งสิบสามคนต้องร่วมกันชดใช้ ชดใช้ให้กับเจ้าของห้องเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ผู้บาดเจ็บอีกคนนึงให้ชดใช้ เก้าหมื่นห้าพัน บาท
ส่วนแม่ของน้องปอนที่เสียชีวิตนะฮะให้ชดใช้ให้แม่ของน้องปอนหกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นบาท
รวมทั้งดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันเกิดเหตุ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ และจนกว่าจะชำระครบถ้วนด้วย ค่ะ
คือทางครอบครัวของน้องปอนเนี่ยคุณป้าบอกว่าเบื้องต้นครอบครัวก็พอใจกับผลคำพิพากษา
จะไม่ยื่นอุทธรณคดีนะเพราะว่าถ้าฝ่ายจำเลยยื่นอุทธรณ์ก็เป็นเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่ง
แต่ยืนยันว่าไม่อโหสิกรรมให้ขอให้คนที่ฆ่าหลานของตัวเองไปรับโทษตามกฎหมายอันนี้คุณป้าบอก
ส่วนคุณแม่ของน้องปอนนะบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้
ศพของน้องปอนตอนนี้ยังแช่อยู่ในโรงเย็นอยู่ที่บ้านที่จังหวัดชุมพร
หลังจากนี้จะรอดูจนกว่าคดีจะถึงที่สิ้นสุดในชั้นศาลแล้วก็จะพิจารณาเรื่องการเผาศพลูก
จะขอแบบจนถึงที่สุดเลยว่าถึงที่สุดแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับในชั้นศาล
ทุกวันนี้แม่บอกว่ากลับจากทำงานกลับไปบ้าน ยังต้องไปเปิดดูหน้าลูกชายในโรงศพทุกวัน
หากน้องปอนฟังอยู่อยากบอกว่าขอให้น้องปอนไปสู่สุขติและไปสู่พบภูมิที่ดี
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอีก

เป็นข่าวตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่ะทางครอบครัวบอกว่าจะไม่เผาศพน้องปอนจนกว่าคดีจะสิ้นสุด